จริงแล้วแต่ละที่เขาจะมีเจ้าถิ่นไงคุณนึกออกไหม

อ่าดูสิว่าเจ้าถิ่นทีนี้เขาห่วงที่ขนาด

เฮ้ย น้อง

ไปฉันไปด้วยคนไปไปด้วยคน
ไม่ให้ไป ไม่ให้ไปด้วย
ดักรอกันกลางถนนแบบนี้เลยเหรอ?

ปกติเวลามีคนขี่รถมอเตอร์ไซค

วิ่งตามเลยอย่างน้อยขอให้ได้งับล้อสักนิดนึง
วิ่งใส่วิ่งเห่าตามอะไรแบบนี้นะคะ

พี่เงินพี่ทองเลยค่ะที่เป็นเจ้าถิ่น
เพราะปกติเหมือนมันไม่ค่อยจะมีรถวิ่งผ่านเท่าไหร่นะ
ใครเจอแบบนี้โอ้ไม่รู้จะกลัวหมา
หรือกลัวตัวเงินตัวทองก่อนดีเหมือนกันนะคะคุณ

แล้วรถไม่ล้มไม่งั้นมีเจ็บ
เจ็บอย่างเดียวไม่พอต้องวิ่งหนีให้ทัน
จริงแล้วว่าไปเขาวิ่งไวด้วยนะ
พี่เงินพี่ทองเนี่ย